ระหว่างซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติไทย
กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศสดกับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเดินทางมาเจรจาสัญญาฉบับใหม่ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมาครับโดยหลังจากนี้
แฟนฟุตบอลชาวไทยยังคงต้องรออีก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงจึงจะทราบผลครับ
แม้เมื่อวานนี้นะครับจะมีกระแสข่าวว่าซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นอาจจะไม่เดินทางมาเซ็นสัญญาทำทีมชาติไทยครับ
แต่ว่าล่าสุดเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็ได้เดินทางมาที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เพื่อเจรจารายละเอียดสัญญาที่ยังไม่ลงตัวในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ

โดยมีนายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่ายต่างประเทศเป็นผู้ให้การต้อนรับ
ว่าประเด็นที่จะมีการพูดถึงในวันนี้ก็คือประเด็นเรื่องของผู้จ่ายภาษี
เรื่องของสัญญาสิทธิประโยชน์และแผนงานคาดว่าจะใช้เวลาเจรจาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ
ขณะที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้เดินทางมาที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลในช่วงเวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
พร้อมกับเรียกประชุมสภากรรมการอย่างเร่งด่วนครับ
ส่วนสื่อมวลชนนะครับก็ยังคงปักหลักรอความคืบหน้าอยู่เช่นเดียวกันนะครับ
และก็คาดว่าในวันนี้ครับจะได้ทราบกันว่าโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้น
จะได้ทำทีมชาติไทยต่อหรือไม่ครับ
ก็นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ในวันนี้ครับทั้งสองฝ่ายได้มีการเข้ามาเจรจาและพูดคุยกันนะครับ
แต่ว่าแฟนฟุตบอลชาวไทยครับจะได้รู้พร้อมกันหลังจากนี้ในช่วงบ่ายนะครับ
โคสิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นจะยังคงเป็นโค้ชทีมชาติไทยต่อหรือไม่ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับหากมีความเคลื่อนไหวใดๆ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้คุณผู้ชมรับทราบต่อไปครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ